ภาพจากกล้องวงจรปิดที่พัทธลุงหน่อยนะฮะหน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ
คือมีผู้ชายสองคนเนี่ยขี่จักรยานยนต์มานะฮะมาจอดแล้วลงจากรถมา
เดี๋ยวดูนะฮะ เอาปืนมาเนี่ยโอ้โหนี่น่าจะ เอ็ม สิบหก เลยหรือเปล่า
แล้วยิงกราดใส่เลยนะครับ แม่มันไม่มีเสียงนะฮะ
แต่ดูเนี่ยฮะยิงเข้าไปเนี่ยยังกันในหนัง
เสร็จแล้วก็เดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของเพื่อน
แล้วก็พากันขี่ออกไปค่ะนี่นี่ตอนเดินลงมายิงนะครับ
โอ้โหใส่เสื้อกันฝนกันมานะฮะ น่าจะฝนตกในพื้นที่ด้วย
ปืนเป็นกระบอกยาวมาอย่างนี้เลยอะ โอ้โห รัวยิง
คือตรงนี้คือหน้าบ้านของนางอุไรมากแก้วนะครับอายุห้าสิบเจ็ดปี
อยู่ในพื้นที่ตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
ชายสองคนนี้นะครับซ้อนท้ายจักรยานยนต์กันมานะครับ
โอ้โห คือจุดตรงถนนที่ยิงเข้าไปเนี่ย
มันจะห่างจากตัวบ้านสักประมาณแค่สิบเมตรเท่านั้น หลังเกิดเหตุ
เจ้าของบ้านก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ
คือมีปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก เนี่ยตกอยู่เกลื่อนถนนเลย
ส่วนผนังด้านข้างบ้านเนี่ยกระจกหน้าต่างก็เสียหายหมด
กระสุนนี่ยังมีทะลุเข้าไปถึงในตัวบ้านด้วยนะครับไปถึงห้องโถงเลยนะฮะ
ห้องโถงนี่เสียหายเลยนะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่าบ้านอยู่ริมถนนเลยดูนี่ฮะ
กราดยิงเข้ามาเนี่ยกระสุนนี่เข้าไปแบบโอ้โหเต็มเลยฮะ
คือในเนี้ยบ้านตรงเนี้ยเขาจะรวมกันอยู่สามหลังด้วยกันค่ะ
แต่ทางบ้านของนางอุไรเนี่ยเขาอยู่บ้านหน้าสุดนะครับที่เหลือเป็นบ้านลูก
อุไรเจ้าของบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้สักประมาณทีหนึ่ง
ตอนนั้นตัวเธอนะลูกสาวและลูกเขยนอนกันอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแบบเป็นสิบนัดหลายสิบนัด รู้ว่ามันอยู่หน้า
ถนนแถวบ้านนี่แหละแต่ไม่กล้าออกมาดู
นะจนกระทั่งตอนเช้า
ถึงออกมาดูโอ้โหพลุนฮะพลุนเลยนะครับ
บานประตูก็แตกกระจกก็แตกก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ

ตอนนั้นช่วงคืนนั้นเงียบไปเลี้ยวค่ะซึ่งกาจะตามรถซึ่งกาไปกลับ
Đồ trước, đồ trước.
ขึ้นมาอีเล่ว่าอีปีมาทางเล่ก็ไม่รู้ยกขึ้นเพราะว่ากลัวว่าอีเดียวถุงอยู่เลยเออตั้งแต่หนุ่ยก็ไปเข้าน้ำทีนี้ ไปต่างงูค่ะไปกวัดวัวจากงูตั้งแต่เลี้ยววัวล็อกไปทางนี้นะคะขึ้นเก้ขึ้นบอกนี้ กา กาเก้ขึ้นด้วยด้วยนี้นะคะด้วย
นี่ฮะแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปนะ

แล้วสองคนนี้มาก่อเหตุอย่างนี้เนี่ยเพื่ออะไรนะครับ

ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนต่างเนี่ย
คาดว่ามันน่าจะมาจากประเด็นความขัดแย้งเรื่องที่ดินหรือเปล่า

เพราะว่าเจ้าของบ้านมีปัญหาเรื่องที่ดินอยู่กับญาติคนหนึ่ง
หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นประเด็นความขัดแย้ง
เกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายสิ่งของบางอย่างนะฮะ
ซึ่งไปตรวจสอบประวัติลูกชายของเจ้าของบ้านเนี่ย
เคยถูกจับและพ้นโทษมาเมื่อต้นปีหกศูนย์นะครับ
หลังจากนั้นเคยถูกตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านอยู่หลายครั้ง

ทางตำรวจนะครับบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถระบุเรื่องของคนร้ายได้
นะเนื่องจากภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็มองเห็นไม่ชัดว่าเป็นใครอะไร
ยังไงบ้างเดี๋ยวต้องเร่งแกะรอยหาเส้นทางเชื่อมต่อว่าขี่รถไปทางไหนอีก
ส่วนประเด็นต่างก็ต้องขยายผลกันต่อไปโอ้โห เล่นอาวุธกันขนาดนี้เลย
นั่นน่ะสิคะดูภาพแล้วน่าตกใจจริงจริงนะ ใช่ใช่